ดูข่าวของคดีเจ้าสัวเปรมชัยกันบ้างนะครับ

วันนี้ขึ้นว่าชงปปงยึดทรัพย์เปรมชัยบุกรุกป่า
ยังไม่สอบเพิ่มคดีไล่ฆ่าเสือดำเพราะหลักฐานแน่น
ศรีวรารองพบตรเผยยังไม่จำเป็นต้องสอบปากคำเพิ่มเติมนายเปรมชัย
แต่เรื่องของอุจจาระที่พบรองพบตรพลตำรวจเอกศีวราบอกว่า

เพราะตอนนี้รู้ดีอยู่แล้วว่าตัวผู้ต้องหาเข้าป่าแน่
หลักฐานอื่นชัดกว่า ชัดเจนอ่า
แต่ถ้าจะเอาเรื่องอุจจาระมาเข้าสำนวนสอบสวนก็ไม่เป็นไร
ส่วนความคืบหน้าด้านต่างนะครับ
โศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะ
ก็เผยรู้ผลสอบการอนุญาตให้นายเปรมชัยกรณสูตร
พวกรวมสี่คนเข้าป่าล่าสัตว์ภายในป่าทุ่งใหญ่

โดยเฉพาะประเด็นที่ยึดโยงกับคนของกรมอุทยานนะครับ
ขณะที่ประเด็นนายนพดลอดีตข้าราชการ
ไม่ขอก้าวล่วงเพราะถือเป็นคนนอก
โดยนายสมโพธิมณีรัฐโคศกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธ
ได้กล่าวถึงการที่กรมอุทยาน
ตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบหาข้อเท็จจริง
กรณีการอนุญาตให้นายเปรมชัยกรณสูตรและพวกรวมสี่คน
เข้าป่าล่าสัตว์ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
คาดว่าภายในสัปดาห์หน้านะฮะจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับ
โดยขณะนี้คณะกรรมการกำลังเร่งลงพื้นที่
เพื่อหาเพิ่มเติมพร้อมกับยอมรับว่าเป็นประเด็นที่สังคมสนใจ
โดยเกี่ยวเนื่องกับนางสาวกาญจนานิตยะ
ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผู้นี้
ว่าเป็นผู้อนุญาตให้นายเปรมชัยพร้อมพวกเข้าป่าทุ่งใหญ่หรือไม่
จะไม่มีการตรวจสอบในเรื่องนี้
ซึ่งจะจับเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบุคคล
ที่อยู่ในอุทยานเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้ทางด้านของรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เขาก็บอกว่าสิ่งที่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงมีสี่เรื่องนะ
การดำเนินการขออนุญาตและอนุญาตเป็นไปตามอำนาจ
ที่ได้รับคำสั่งกรมอุทยานหรือไม่อย่างไร
มีการสั่งการนอกเหนือคำสั่งกรมอุทยาน
จนเป็นเหตุให้เกิดการกระทำผิดในกรณีดังกล่าวนี้หรือไม่
มีเจ้าหน้าที่และหรือบุคคลใดแอบอ้างให้กลุ่มผู้กระทำผิด
เข้าไปใช้พื้นที่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
จนเป็นเหตุให้เกิดการกระทำผิดหรือไม่
และ สี่ มีเจ้าหน้าที่ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

หรือเรียกรับผลประโยชน์จากการกระทำดังกล่าวหรือไม่
รองอธิบดีบอกว่าตอนนี้สอบมาได้ครึ่งทางแล้วนะ
ครึ่งทางแล้วฮะสัปดาห์หน้าจะรู้ผลและก็จะรายงานต่ออธิบดีนะครับต่อไปด้วย
ส่วนเรื่องของการสอบวินัยหัวหน้าวิเชียนชินวงศ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
กรณีไม่เก็บค่าธรรมเนียมเป็นเงินรวม๑๑๐บาท
ในการเข้าพื้นที่ของนายเปรมชัยพร้อมพวก

พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตร.
จะไม่มีการประสานหรือส่งข้อมูลมาในส่วนนี้
จากยืนยันแล้วว่าเป็นประเด็นที่สื่อตีข่าวกันไปเอง
แต่ทางเราหมายถึงกรมอุทยานนะ

หากมีการตรวจสอบกรณีการอนุญาตให้นายเปรมชัยกรณสูตร

ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนแล้วเสร็จ
ก็จะทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะครับ
เพราะว่าพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามณกุลบอกว่า
จะดำเนินคดีกับบุคคลใดเพิ่มเติมหรือไม่

ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของบกปป
ว่าจะมีผู้ใดเข้าข่ายต้องเชิญมาสอบปากคำอีกหรือไม่
และก็ในวันพระราชสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ค่ะ
พนักงานสอบสวนจะเชิญหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์
และเจ้าหน้าที่ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
รวมอีกสี่คน มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยในเรื่องนี้
สรุปว่าสิ่งที่หัวหน้าวิเชียนเข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็คือคดีที่ไม่เก็บค่าผ่านเข้าพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่า

ก็คือตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม
ก็น่าจะอาจจะไม่มีการดำเนินคดีอะไรนะคะ

ส่วนเรื่องของการที่มีการติดสินบน

ช่วงของการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัว

ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเนี่ย
อันนี้จะต้องสอบสวนเจ้าหน้าที่

ชงปปงยึดทรัพย์เปรมชัยบุกรุกป่า
เพราะว่าทางด้านของกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

เขามีการลงนามหนังสือ

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
กับการปล่อยตัวนายเปรมชัยกับพวก
โดยชุดทำงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จะประชุมแผนงานดำเนินการคดีนี้
ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับบกปปปจะเชิญนายวิเชียรและเจ้าหน้าที่ สาม คนที่อยู่ในเหตุการณ์
มาให้รายละเอียดเพื่อสอบสวนในประเด็นทางกฎหมายด้วยนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของที่ดินในพื้นที่ต่างๆเนี่ย ทั้งจังหวัดเลย ทั้งที่ภูเก็ต ทางกรมป่าไม้
คือเบื้องต้นที่เลยที่เขามองว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายเปรมชัยหรือเปล่า
อันนี้ตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าการครอบครองพื้นที่ที่ผิดกฎหมายประมาณ หกพันสองร้อยสิบห้า ไร่
ผู้ที่ถูกเอาผิดทางอาญาจริงคือพี่สาวของนายเปรมชัยคนเดียวเท่านั้นในฐานะคณะกรรมการของบริษัทนี้นะคะ
หัวหน้าชุดพยักษ์ไพรเนี่ยนะจะเสนอปปงยึดทรัพย์นายเปรมชัยด้วย
คดีมันก็มีความคืบหน้าไปเรื่อยขยายผลไปเรื่อยแต่ว่าเราก็อยากรู้เอาให้จบเรื่องของฆ่าเสือดำกันก่อนนะครับ